เมื่อช่วงเช้า สิบห้า สิงหาคมอะค่ะ
ที่มีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์
ตามมาประกบรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่ง
พันนาอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นภรรยากับนายฉลองชัยรัตสุขอายุยี่สิบสี่ปีเป็นสามีเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์กันไป
ไปซื้อของมาเปิดร้านอาหารตัวภรรยาเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะเนี่ย
ตามภาพเนี้ย คนร้ายเนี่ยใส่เสื้อสีแดงขี่รถจักรยานยนต์
ไล่ตามมาประกบเอามีดแทงเอวสามีที่นั่งซ้อนท้ายอะค่ะ โอ้โห
เนี่ยค่ะผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณไม่เกินยี่สิบห้านะคะ
ผอมสูงไว้ผมรองทรงสั้นใส่แว่นตาดำใส่เสื้อสีแดง
กางเกงขาสั้นขี่รถจักรยานยนต์สีฟ้านะคะก็รุ่นเก่าหน่อยนี่ค่ะ
ครับตามหลังมาเร่งเครื่องประกบเอามีดปลายแหลมยาวประมาณสักสิบนิ้วแทงเอวนะ
ของตัวสามีที่ซ้อนท้ายเคราะห์ดีที่แม่มีดเนี่ยโดนที่ตะเข็บขอบกางเกง
ก็เลยไม่ได้บาดเจ็บอะไรเยอะนะคะก็มีรอยถลอกเล็กน้อย
แต่ว่าหลังเกิดเหตุสองสามีภรรยาก็นำคลิปภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปแจ้งความที่สพยเมืองเก่าแล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊ก
เพื่อเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนนี่เขาโชว์แผลให้ดูนะคะ
บาดเจ็บเล็กน้อยตรงนี้ล่าสุดวันนี้ตำรวจสพย่อยเมืองเก่า
นำตัวสองสามีพระยาผู้เสียหายไปพบผู้กำกับและพนักงานสอบสวนสพเมืองขอนแก่นค่ะ
ไปให้ข้อมูลเพิ่มแล้วก็แจ้งเบาะแสของคนร้าย
ตัวผู้เสียหายบอกว่าหลังจากโพสต์เรื่องนี้ในเฟซบุ๊ก
มีพลเมืองดีค่ะแจ้งข้อมูลผู้ก่อเหตุมาเยอะมาก
ทั้งภาพถ่ายทั้งชื่อทั้งที่อยู่ของผู้ก่อเหตุ
ตอนนี้รู้แล้วว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครรู้แล้วว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะคะ
นี่นะคะแต่ผู้เสียหายไม่ได้มีแค่สองสามีภรรยาคู่นี้นะคะ
คือจากการตรวจสอบเนี่ยค่ะมีผู้เสียหายอีกคนนึง
คือนายวัญชนะศิลปะทองคำอายุยี่สิบสี่ปี

เหตุวันเดียวกันกับสองสามีพระยาคู่นี้นะคะแล้วจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
ห่างกันไม่ค่อยไกลห่างกันนิดเดียวเองคือนายวัญชนะบอกว่า
เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อของกับแฟนสาวคนร้ายขี่รถมาประกบด้านขวา
แล้วพยายามหาเรื่องทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
แล้วคนร้ายก็พยายามเอามีดแทงเหมือนกันครับ
แต่โชคดีที่เขายกเท้าหลบทันนะคะ
ค่ะ เรายูเทิร์นกลับรถ
มาแล้วเขาก็ขับตามหลังมาขับมาอย่างเร็วเลย ผมก็งง แล้วเขาขับตามมาข้างๆแล้วเขาก็
ถามมองหน้ากูทำไมเอ้าผมยังไม่รู้จักเขาเลยมองผมก็ยังไม่เห็นเลยว่าเขาตามมาตอนไหนผมได้แต่ยินเสียงรถแล้วเขาก็เอามีดออกมา เอามาประกบผมแล้วก็แทงแต่ดีที่ผมหลบทันนะพี่ อ๋อเขาแทงเข้าตรงไหนครับ เขาตอนแรกเขาจะแทงเขาตรงน่องน่องขาผมนะแต่

ขอนแก่นลงพื้นที่ติดตามตัวมาสอบปากคำ

เมืองต้นนะตอนนี้ก็มีผู้เสียหายสองรายตามที่เล่าไปนะคะ ครับ